มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นการจับโจรหลอกเหยื่อทิ้งกลางทาง
เขามียุทธวิธีของเขาเหมือนกันนะไม่ธรรมดานะ เราต้องเรียนรู้มิจฉาชีพ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะก่อเหตุมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้งคือโชคโชนจริง
แต่ว่าล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้ว

ตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นเอาไปตามจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้กันก่อนนะคะ
ชื่อว่านางนิพาพรบุญใหญ่อายุ สามสิบสาม ปีค่ะในข้อหาลักทรัพย์ในพื้นที่ตำบลเมืองเก่านะ
เบื้องต้นผู้ต้องหาเขาบอกปฏิเสธเขาไม่ได้ทำไม่ได้โกงไม่ได้ทำอะไรเลย
ขณะที่ตำรวจยืนยันเอามีหลักฐานกล้องวงจรปิดหลายจุดตามสถานที่ต่างๆที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่า
ถูกผู้ต้องหารายนี้เข้าไปก่อเหตุลักษัพ ยี่สิบ รายเขาเอามาแจ้งความกันไว้
ส่วนมากแล้วผู้เสียหายเป็นเจ้าของร้านขายสินค้าตามหมู่บ้านตามชุมชนต่าง
ผู้เสียหายเขาเล่ายุทธวิธี

เล่าแบบนี้เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้จะขี่รถจักรยานยนต์สกุปปี้ไอสีเขียว
คันเมื่อสักครู่มาแต่ไม่ปิดติดแผ่นป้ายทะเบียนนะ
ทำทีเป็นลูกค้าก่อนมาสั่งซื้อสินค้าในร้านจำนวนมาก
จากนั้นก็จะบอกว่าคุณแม่ค้าดิฉันอย่าลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่บ้านนะ

หลอกให้เจ้าของออกจากร้าน ออกจากร้านไป
ด้วยการซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเขาบอกตามไปเอาเงินที่บ้าน
คือเหมือนว่าถ้าไม่เชื่อตามมาเอาเงินมา
ทีนี้พอมาถึงครึ่งทางก็อ้างว่าลืมกุญแจห้อง
ลืมไว้ที่ร้านนั่นแหละแล้วก็ทิ้งเจ้าของร้าน

เดี๋ยวกลับไปที่ร้านแป๊บเดียวไปเอากุญแจห้อง
ฉันซ้อนมาด้วยทำไมไม่ให้ฉันซ้อนไปด้วยล่ะ

ลงยืนรอกลางทางนะคะ
แล้วคนร้ายรายนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์

ขโมยสินค้าต่างที่สั่งเอาไว้แพ็คไว้เรียบร้อย

ถูกทิ้งไว้กลางทางตามเพลงของโปเตโต้เลย

นอกจากนี้ตำรวจยังพบว่าคนร้ายก่อเหตุมาถึง ยี่สิบ ครั้งแล้วนะคะ
โดยประมาณทั้งในพื้นที่อำเภอเมืองแล้วก็พื้นที่อื่น
ตอนนี้เร่งแกะรอยติดตามจนกระทั่งจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด

มีโทรศัพท์มือถือยี่ห้อต่างเป็นสิบสิบเครื่องเลย
พิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็มีสองเครื่องแล้วก็สินค้ารายอื่นซึ่งส่วนมาก
เป็นสินค้าในร้านผู้เสียหายนั่นแหละค่ะ

รู้วิธีของเขาแล้วดังนั้นเราเรียนรู้เขา

ของก็แพ็คเรียบร้อยแล้วเอาเงินมาจ่ายที่ร้าน

ถ้าไม่มาไม่เป็นไรฉันขายคนอื่นได้นะฮะ